พิธีขอขมางานบวชคนไทยเชื้อสายมอนจะมีขบวนแห่จากบ้านไปตามพื้นที่ในหมู่บ้าน
โดยขบวนแถวจะมีคนคอยถือของขอขมาและเหน็บเสื่อไว้ติดตัวสำหรับปูพื้นเป็นคนเดินนำหน้า
มีนางรำแต่งตัวสวยงาม มีกลองยาวให้จังหวะการเดิน มีพ่อนาคถือตาลปัตรสะพายบาท
แม่นาคถือผ่านพุ่มแว่นฟ้าผ้าไตร มีคนคอยกางสัปทนให้นาค
ซึ่งนาคจะนั่งบนหลังม้าเช่นเดียวกับหางนาคพร้อมทั้งเครื่องขบวนแห่
ซึ่งมีพุ่มต้นเทียนและทัยธรรมดอกไม้บายสี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน